เดี๋ยวเราจะมีบรรยากาศคนเดินทางกลับภูมิลำเนา
เดี๋ยวไปดูที่บขสหน่อยซิ ว่าคนจะเยอะขนาดไหนด้วยนะคะ ใช่ครับ
รวมถึงเรื่องของการนับสถิติตัวเลขนะครับ
เพราะว่าถือว่าเป็นวันที่สองของเจ็ดวันอันตรายแล้ว
คุณหมอแท้จริงก็ยังส่งข้อความเข้ามาว่า
อุบัติเหตุเกิดขึ้นเท่าไหร่มีผู้เสียชีวิตเท่าไหร่
เหมือนกันนะฮะแต่วันนี้เดี๋ยวจะพูดคุยกับคุณหมอแท้จริง

จะมาพูดถึงเรื่องของอุบัติเหตุในช่วงเทศกาลเหล่านี้อีกนะครับ

คืนก่อนไปงานแต่งงานลูกของนักการทูตคนหนึ่ง
ได้เจอ อดีตเจ้าหน้าที่ทูตไทยในหลายประเทศเยอะเลยครับ
คุยกันเรื่อง เรื่องการรณรงค์ให้คนเคารพกฎจราจรนี่แหละ
เขาบอกในต่างประเทศเนี่ยไม่มีหรอก
มีเฉพาะที่เมืองไทยเนี่ยแหละเวลามีเทศกาลทีก็โหมรณรงค์
อย่าให้คนขับรถเร็วเมาแล้วไม่ขับง่วงแล้วอย่าขับ
ผมถามว่าแล้วต่างประเทศ เขาทำไมเขาไม่รณรงค์
เขาบอกว่าต่างประเทศเนี่ย เรื่องกฎระเบียบวินัยการจราจรเนี่ย
เขาปฏิบัติกันเป็นปกติ ฉะนั้นจะเทศกาลหรือไม่เทศกาล
คนของเขารู้กันว่า เขาไม่เมาแล้วขับ
เขาไม่ขับรถเร็วง่วงเขาไม่ขับ
ฉะนั้น ระเบียบวินัยการจราจรเนี่ยเขาทำกันเป็นชีวิตประจำวัน
แต่ของเราเนี่ยในภาวะปกติ เราปล่อยปละละเลย
เราไม่ได้กวดขันเราไม่ได้เอาจริงเอาจัง
พอถึงเทศกาลขึ้นมาทีนึงเราก็ลนรงค์กันทีนึง
คนที่ขับรถเคยชินกับความมักง่ายเคยชินกับขับรถเร็วเคยชินกับเมาแล้วขับ
พอมาถึงจุดที่เขารณรงค์กันก็ ก็เคยชินอะ ก็เคยชิน
ผมถึงบอกว่า วาระแห่งชาติคือต้องรณรงค์กันทั้งปี
หมอแท้จริงก็ประกาศเห็นด้วยว่าควรจะรณรงค์กันทั้งปี
นี่ก็ต้องมารณรงค์กันอีกแล้ว
แต่ว่าวันนี้ เรื่องเมาแล้วขับเนี่ยก็ยังเป็นประเด็นใหญ่
วันนี้ส่งท้ายปีของรายการนี้จะคุยกับคุณหมอแท้จริงสิริพานิช
เลขาธิการมูลนิธิเมาไม่ขับหน่อยนะฮะสวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับคุณสุภาพครับ ท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ครับ ปี
ปีนี้มีมุกอะไรมาลนลงใหม่มั้งไหมครับ
ครับก็ยังเป็นมุกของเมาไม่ขับแต่

เราได้รับได้รับการร้องขอจากองค์กรจากหน่วยงานหลายหน่วยงาน
คือเขาเห็นด้วยกับเรื่องของเมาไม่ขับนะ หลายองค์กรไปบอก ฮะ
พนักงานบอกเอาละเรา เห็นด้วยเราจะไม่เลี้ยงสุรา ฮะ ฮะ
ไม่เลี้ยง หมายถึงว่า ไม่เลี้ยงแอลกอฮอล์น่ะ
พนักงานเนี่ยนะครับส่วนใหญ่บอกว่าเอ้าผมไม่ได้ขับรถมาทำไมผมจะกินไม่ได้ล่ะ ไป เออ
ไปไม่รอดฮะพอเจอมุกนี้ไปไม่รอด
หลายคนครับที่ไปงานขับรถไป
พอจอดรถปุ๊บเดินเข้าไปในงานวันนี้ยังไงก็ไม่ดื่ม

รอดกวนแรกไปได้เพราะจิตใจยังเข้มแข็งเข้มแข็ง
ไปเจอสาวเสิร์ฟไปเจอคนเสิร์ฟ
อะพี่เอานิดนึงนะปะโถปีละครั้ง อ่า
นิดเดียวอะยังใจแข็งอยู่ผ่านไปได้ครับ
ไปเจอกวนที่สองเจอกวนที่สาม

อ่าฮะ ฮะ วันที่สิบเอ็ดสิบสอง

แก้วเดียวอะขอแก้วเดียว
แก้วเดียวจริงครับแต่เติมหลายครั้ง
สุดท้ายก็เมาครับ
อืมแล้วพอขับรถไปก็ต้องขับรถกลับ
ตรงนี้แหละครับ ที่หลายบริษัทหลายองค์กรไปเสียพนักงาน
หรือพนักงานไปเป็นฆาตกรบนท้องถนนต้องจับโดนจับติดคุกติดคุกโอ้เป็นเรื่องยาวใหญ่
ฮะฮะ เพราะฉะนั้นเขาก็บอกว่ามันมีตัวช่วยไหมในว่าเหตุการณ์เป็นแบบเนี้ย อ่า
เราก็บอกว่าเอาล่ะปีนี้เราลองหาตัวช่วยดูซิ
แล้วเริ่มไม่ใช่หยุดเฉพาะปีใหม่นะจะรณรงค์ไปในปีหน้าให้เป็นวัฒนธรรมของงานเลี้ยงของเมืองไทยคุณสุภาพ ฮะอ๋อ
ไม่ครับต้องครับพูด ง่ายๆว่า จะมี
มีตัวหนังสือมีตรา มีตราตัวหนังสือขึ้นมานี่
ทีมงานถ้าลองค้นลองค้นของเก่ามาให้ดูหน่อยที่เป็นสัญลักษณ์ว่า อะไรไม่ครับ No
เป็น แค่ส ติ๊กเกอร์อันเดียวเท่านั้นเองคุณสุภาพ อืม อืม

แปะไว้ที่หน้าอก และตรงนี้หน่วยงานองค์กรเนี่ยท่านลงทุนไม่ต้องเยอะนะครับ สติ๊กเกอร์อันนั้นไม่กี่ตังค์ ฮะ
พอเข้าไปในงานปุ๊บมีคน ถามหน้างานวันนี้ขับรถมาเปล่าครับขับครับอะ เป็นคนดีนะติดเลยปุ๊บไม่ครับต้องขับ ฮะ อืม
เขาอุตส่าห์ตั้งใจดีนะ ถ้ามันเป็นวัฒนธรรมแบบเนี้ย อืมอืม
แล้วคนที่ติดสติ๊กเกอร์อย่างนี้คือคนเท่มากเลย
หรือไม่ถ้าเป็นภาษาไทยอย่างที่ผมบอกไม่ครับผมต้องขับรถอะไรอย่างเงี้ยนะ
อยากให้องค์กรอยากให้หน่วยงานทั้งหลายที่จะจัดงานเลี้ยงแล้วยังไม่สามารถปฏิเสธ

ฮะ แค่ท่านจัดพิมพ์สติกเกอร์

แล้วเอาไว้หน้างานเลยนะครับ
สติ๊กเกอร์นี้ถ้าให้เหมือนเหมือนกันไปเอาที่ไหน

ศูนย์ สอง ห้า เจ็ด ห้า ศูนย์ ศูนย์ สี่ สี่ บอกขอสติ๊กเกอร์นะครับ No Drink I Drive หน่อยเดี๋ยวเราส่งไปให้ นะครับ เออเออ
แต่ว่า เท่นะ ถ้าสมมุติว่าเราเดินเข้างานแล้วเรามีสติ๊กเกอร์นี้นะ อ่า แต่
คนจะจะเห็นว่าเราเป็นคนรับผิดชอบ
ถูกครับ เราคือ คนที่รับผิดชอบต่อ สังคม เราเราคือเออเราเป็นคนรับผิดชอบ

บอกเบอร์อีกทีหนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ สอง ห้าเจ็ด ห้า ฮะ ศูนย์ สองครับ สองห้าเจ็ดห้า ศูนย์ศูนย์ สี่สี่ ห้าเจ็ดห้าศูนย์ศูนย์สี่สี่ครับ
เจ็ดห้าศูนย์ศูนย์สี่สี่ เอาเดี๋ยวทีมงานขึ้นจอให้คุณหมอหน่อย
ขอสติ๊กเกอร์ No Drink I Drive เนี่ยเดี๋ยวเราจัดการส่งไปให้ เออ
แต่อยากให้หน่วยงานจัดทำเองหรือเข้าไปในเว็บไซต์แล้วก็โหลด
เอาไอ้ไอ้เนี่ย No Drink and Drive เนี่ย มันไปเ ริ่มเริ่มตั้งแต่ปีใหม่นี้เลย อ๋อ
แต่อย่าเพิ่งหยุดคุณสุภาพ อยากให้เป็นวัฒนธรรม
ไม่ว่างานเลี้ยงแต่งงานงานเลี้ยงฉลองตำแหน่งงาน บวช งานศพงาน อืม อืม
ที่มีการเสิร์ฟแอลกอฮอล์นะ เริ่มมีวัฒนธรรมแสดงตน ฮะ

นี่คือยันยันกันอะไรครับ ยัน กันเมาไง ยันกลคำเอ่ออะไร ฮะ

อ่า คือคือติด เพราะฉะนั้นเราต้องสร้างบรรยากาศอย่างเงี้ย มาช่วยครับ
ติดสติ๊กเกอร์นี้แล้วเนี่ยแม้จะมีสาวเชียร์เบียร์มามาคะยั้นคะยอก็
ก็ชี้ให้เขาดูเลย นี่นี่นี่ยันเห็นไหมเห็นยันไหม เห็น ยันไหม บอกเลย เออ เออ เออเอออัน อันนี้อันนี้
อันนี้จะเป็นเรื่องใหม่จะเป็นเรื่องใหม่นะ
แล้วอยากจะให้เป็นวัฒนธรรมต่อไปในอนาคต
ตอะ สุภาพ เพราะผมเชื่อว่าในอนาคตก็ยังมีการเลี้ยงแอลกอฮอล์ในการสังสรรค์อยู่ ฮะ ฮะ

อืม ใช่ครับ งานบวชงานแต่งงาน ฉลอง ตำแหน่งอะไรได้ทั้งนั้น อ้าว อ้าวอ้าว ดีดี
ทีนี้อีกเรื่องหนึ่งคุณหมอช่วงระยะหลังๆเนี่ยปีสองปีหลังเนี่ย
เขาใช้อำนาจพิเศษแทนที่จะมีตำรวจก็มีทหารออกมาด้วย
มีเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองออกมาด้วยและให้อำนาจพิเศษ
ในการที่จะยึดรถคนที่เมาแล้วขับได้เนี่ย
ตรงนี้มีนัยยะสำคัญบ้างน้อยแค่ไหน
มีครับแต่เสียดายคุณสุภาพ เสียดายว่าปีหนึ่งเนี่ย เออ
ยึดสองครั้งคือปีใหม่กับสงกรานต์ สามร้อยหกสิบห้าวันเนี่ยท่านยึดแค่สิบสี่วัน อ๋อ ฮะ
เพราะฉะนั้นมันก็กลายเป็นนอมว่าเอ้ยไม่กลัวอะไรล่ะ อืม
มันเป็นอะไรอย่างที่คุณสุภาพว่าเมื่อกี้เนี่ย
ทุกวันอะมัน ไม่ได้โดนบอกอย่างนี้ ฮะ
พอมาเจ็ดวันนี้มาบอกบางทีมันนึกไม่ถึง

มันไม่ชินใช่แต่มันชินว่าไม่เป็นไรอ่า
เห็นไหมตรงนี้ถ้าจะให้ได้ผลจริงนะครับ
ตรงเนี้ยต้องสามร้อยหกสิบห้าวันยึดรถนะ ฮะ
ถ้าอย่างนี้ล่ะเห็นดีเห็นเห็นหน้าเห็นหลังนะคุณสุภาพ ฮะ
มาทำเฉพาะปีใหม่กับสงกราน ครับ
ขอบพระคุณนะคุณหมอเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว

แล้วติดหน้าอกนะ แล้ว เท่เลย ใช่ครับ
เป็นคนที่มีความรับผิดชอบกับสังคมส่วนรวม
คุณหมอเอามาให้ผมสักอันดิเดี๋ยวจะเป็นนายแบบให้ ได้เลยขอฝากสโลแกนนิดนิดเดียว เมาไม่ ฮะ
ขอบคุณนะคุณหมอฮะขอบคุณครับ ครับขอบ ขอบคุณมากครับ

วันนี้ขอเอาคลิปที่เป็นข่าวในไทยรัฐมา

นครศรีธรรมราช เป็นดาบตำรวจคนหนึ่งคือดาบตำรวจจตุพรภูลเทพ
ชื่อเดิมนี่คงชื่อสะเทือนมั้งดาบสะเทือน
เขามีมุกมีลีลาเวลา เวลาเจอคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์ไม่สวมหมวก
ก็จะเข้าไปเตือนแต่เตือนเป็นเพลงนะ
ไปเจอคนขับรถที่ไม่คาดเข็มขัดนิรภัย ไปตะเบะแล้วก็ร้องร้องเพลงเตือน
แล้วเพลงที่ร้องเนี่ย แต่งเองฮะ แต่งขึ้นมาให้เหมาะสมกับสถานการณ์เลย
คนไม่ใส่หมวกก็เตือนให้ใส่หมวกคนไม่คาดเข็มขัดก็เตือนให้คาดเข็มขัด
ผมคิดว่าอาชีพเดียวที่คนอื่นเขาหยุดเฉลิมฉลองกัน
และอาชีพนี้ต้องยืนเฝ้าถนนไม่ได้ฉลองกับลูกเมียคือตำรวจ
ผมขอเอาคลิป ของดาบจตุพรภูลเทพ มาปิดท้ายขีดเส้นใต้
การเมืองส่งท้าย ส่งท้ายปีเก่าหน่อยเอาไปฟังคลิปคลิปของดาบสะเทือนหน่อยครับ
ปลอดภัยไว้ก่อนจราจรนั่นห่วงใย
จะเดินทางใกล้ไกลก็ยังห่วงใยทั้งนั้น
ชีวิตมีค่าพ่อแม่เลี้ยงมา
ถ้าเป็นรถใหญ่เข็มขัดนิรภัย
ก็ต้องมีด้วยความหวังดีคิดว่าท่านมีเหตุผล
เป็นญาติเป็นมิตรกฎหมายเอาผิดกับทุกคน

เพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนนะครับ

นี่ที่จริงในคลิปเนี่ย

มีที่คนไม่สวมหมวกนิรภัยนะ ไปถึงตะเบ ค่ะ

ให้สอดคล้องกับว่าคนทำผิดเรื่องอะไรเมื่อกี้เนี่ยไม่คาดเข็มขัด คนคนที่ขับมาก็เขินเขินยิ้มเขินยิ้ม อ่าฮะ ไปช่วยดึงเข็มขัดมาสักคาดให้ด้วย แต่ตอนนี้ดาบเนี่ย
เจ็บคอแล้วฮะ ใช้ ลูกคอ เยอะ ขอบคุณนะครับ เหรออ่าอ่าฮะ ครับ ที่จริงอย่างที่ผมบอกอะอาชีพเดียวนะที่เขาต้องทำงานเหนื่อยใช้ลูกคอเยอะ ใช่ไหม
ช่วงปีใหม่นะคนอื่นเราได้นัดแนะลูกเมียไปโน่นมานี่
ลูกเมียตำรวจไม่เคยได้อยู่กับพ่อเลย เออ
ก็ต้องให้กำลังใจเนอะ นะให้กำลังใจเขาต้องทำงานหนัก

ขอบคุณอาจารย์สุภาพขี้ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทยนะครับ
แล้วก็ถ้าใครติดสติ๊กเกอร์แบบคุณหมอแท้จริง
แล้วตบอกก็เลยแน่ ผมต้องขับรถ ภูมิใจ ใช่
ดังนั้นผมดื่มไม่ได้ไม่ครับผมขับรถครับ
แล้วก็ ชอบจังเลยที่คุณหมอแท้จริงบอกว่าขอฝากสโลแกน ส่ง ท้ายใช่ไหมนะฮะเออ เออเออยังไงนะฮะ
ไม่ขับเพลียจอดหลับ ขับไม่โทร go slow slow คือไป ช้าๆ Go slow slow ใช่ฮะ